คุณผู้ชมคะสถานการณ์ฝนทั่วประเทศ
ฝนเนี่ยยังคงเน้นตกบริเวณภาคกลางภาคใต้

เนื่องจากระยะนี้นะคะยังคงมีร่องมรสุม
พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศไทย
วกกับมรสุมฝนประจำฤดูเนี่ยยังมีกำลังแรงขึ้นค่ะ
ลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ฝั่งอันดามัน

ในขณะที่สถานการณ์พายุไลออนร็อกนะคะ

พายุลูกนี้ค่ะคุณผู้ชมได้สะสมกำลังนะคะ
จนพัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อน
มีทิศทางเคลื่อนขึ้นบริเวณอ่าวตังเกียค่ะ

แล้วก็ไปสลายตัวที่ประเทศเวียดนาม

เราต้องดูทิศทางของลมหนาวคุณผู้ชม

แต่ว่าถ้าลมหนาวเบาเนี่ยพายุจะเชิดหัวขึ้นค่ะ

เพราะฉะนั้นยังคงต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ
ส่วนวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
เพราะว่าที่นั่นมีการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ค่ะ
เป็นการล่องแพร่แต่ไม่ใช่แพร่ธรรมดาค่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นแพร่มังกรทองคุณผู้ชม
นี่เลยค่ะล่องไปในน้ำแบบนี้นะคะยอดฮิตเลย

ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวในฤดูนี้เลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ